มาดูเหตุการณ์เรื่องรถอุบัติเหตุอีกแล้ว
คือมันเป็นลักษณะโค้งแบบเป็นตัว เอส เลยพี่ปอมันก็ อันตรายแล้วนะ ค่ะอา ค่ะ
แล้วคนขับเขาไม่คุ้นชินเส้นทางมันมาตอนกลางคืนดึก
ปรากฏว่าเสียหลักแล้วรถเนี่ยพลิกตะแคงหงายท้องเลย
แต่ในเรื่องนี้ทำไมเจ้าของรถเขายังมีความรู้สึกความขำขัน
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะมันมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในเรื่องราวเดียวกันนี่แหละค่ะ
คืออุบัติเหตุนี้มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาตีหนึ่งนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภสูงเม่นจังหวัดแพร่
เขาก็ได้รับแจ้งแล้วค่ะว่าเกิดอุบัติเหตุก็เลยไปตรวจสอบ
เส้นทางนี้เป็นเส้นทางไปบ้านวังวนที่ตำบลศพสายอำเภอสูงเม่น
มันเป็นจุดที่ชาวบ้านบอกอันตรายจริงเกิดอุบัติเหตุตลอดเลย
เนี่ยพอเจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะก็ไปเจอกับรถเก่งฮอนด้าค่ะ
เสียหลักข้ามราวเหล็กตกไปที่ทุ่งนาข้ามถนนแล้วคุณผู้ชมดูสภาพรถเป็นแบบนั้น
เนี่ยหงายท้องล้อชี้ฟ้าเลยนะคะ แล้วมันจะมียางรถยนต์ที่อยู่นี่นี่นี่คันนี้แหละคันนี้แหละ หงายท้องเลย ค่ะ อ่า
มันจะมียางรถยนต์ที่อยู่แถวนั้นเขาเอามาตั้งไว้เพื่อเอาไว้ลดความรุนแรงตรงทางโค้งตรงนี้
เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุบ่อย และยางรถยนต์เนี่ยโอ้โหถูกชนเกลื่อนกระจายเลย ค่ะ
ตกไปหมดเลยนะคะข้างทางแล้วยังมีต้นสักข้างทางหักกลางลำต้นด้วย
ปรากฏว่าคนขับเนี่ยเป็นชายอายุ ยี่สิบสี่ ปี โชคดีนะคะ ได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อย
สอบถามคนขับเขาเล่าแบบนี้ว่า เขาขับรถค่ะมาส่งเพื่อนที่บ้านศพสายตรงนี้แหละ
ตอนจะกลับก็ใช้เส้นทางตรงนี้แล้วมันเป็นโค้งอันตรายไม่ชินเส้นทางจริง
แล้วสุดท้ายไปเสียหลักไปชนกับจอมปลวกใกล้กับแผงเหล็กทางโค้ง
แล้วพุ่งลอยไปชนต้นไม้แล้วก็พลิกคว่ำอย่างที่เห็น
ตัวเขาเองพยายามจะออกจากตัวรถแล้วตอนนั้นเนี่ยคือพยายามจะหาโทรศัพท์เพื่อโทรขอความช่วยเหลือ
แต่มันหาไม่เจอเพราะมันมืดมากก็เลยเดินไปตามถนน
จังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะที่ทั้งเพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยก็พยายามเข้า
คือคือพยายามจะออกมาจากตัวรถรวมถึงชาวบ้านแถวนั้นก็เข้ามาช่วยเหลือ
นี่แหละค่ะเจ้าตัวนะคะก็บอกว่าหาโทรศัพท์ไม่เจอแล้วทำยังไงอะ
มันต้องขอความช่วยเหลือตอนนั้นก็เดินไปตามถนนท่ามกลางความมืด
ตะโกนเรียกอยู่นานนานเลยค่ะข้างกุฏิ
ตะโกนว่าอะไร ช่วยผมด้วย รถพลิกคว่ำตรงทางโค้งกลางทุ่ง ค่ะ ค่ะ
พระได้ยินดังนั้นปุ๊บพูดขึ้นมาว่าตายไปแล้วจะมาหลอกกันทำไม
และตามต่อด้วยเสียงสวดคาถา ค่ะ
เจ้าตัวคิดในใจเลยว่าสงสัยพระสวดไล่ผีและคิดว่าเขาเป็นผีแน่ อ่าเออ
เขาเลยตัดสินใจตะโกนอีกที ไม่ได้ตายเป็นผีหลวงพี่
แต่ประสบอุบัติเหตุมาขอความช่วยเหลือ จากนั้น หลวงพี่คงนึกขึ้นได้ว่า ค่ะ
อคนจริงเหรอเฮ้ยเปิดไฟสว่างวาบเลยค่ะ
และได้รับความช่วยเหลือในที่สุดนี่แหละค่ะที่ถึงบอกว่า
ทำไมคนขับเขายังอดคำไม่ได้เขาบอกว่าเขาอดคำไม่ได้จริงจริง
กับเหตุการณ์นี้และตัวเขาเองก็กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศ
อีกไม่กี่วันแต่มาประสบอุบัติเหตุซะก่อนลองฟังดูค่ะ
น้องไปขอความช่วยเหลือเดินเดินไปขอความช่วยเหลือแล้วครับ
แม่นครับ อ๋อแล้วเราไปถึงวัดกะ เออแล้วตุเจ้าว่าจะได ครับผม
ตู้เจ้าบอกน้องเป็นผีว่ะ แม่ อ๋อตู้เจ้านึกว่าเขาเป็นผี
มันมันดึกแล้วเนาะแม่งก็อืมเป็นผีแล้วไหมอย่างเนี่ยนะ
เออนึกว่าผีไปหลอกเปิ้ลเนี่ยเนาะ เออเนี่ยนักข่าวเราก็ถามอะ
สงสัยพระคงนึกว่าผีไปหลอกหรือเปล่าตัวเขาเองเขายังหัว
เราะอะไรเห็นไหมล่ะคนประสบอุบัติเหตุอะล่าสุดทีมข่าวนะคะ
ไปที่วัดศพสายสอบถามถึงเรื่องนี้เจ้าอาวาสติดงานพิธีภายในวัดนะคะ
ก็เลยได้เข้าพบกับพระดอมค่ะหรือว่าพระปิยะนัยจันทปัญโย
เป็นพระลูกวัดค่ะก็เล่าว่าคนที่เจอคือพระลูกวัดอีกรูปนึง
ชื่อว่าพระเบฟอายุหกสิบปีซึ่งมีอาการอาภาษณ์
ก็จะไม่ให้ใครเนี่ยเข้าไปรบกวนพระดอมบอกแบบนี้ว่าเช้าวันนี้
ก่อนออกไปบินทบาทเนี่ยก็เล่าให้พระเบฟเนี่ยได้ฟังว่าเมื่อคืนเนี่ย
มีผีเนี่ยนะตายโหงเป็นผู้ชายมาตะโกนขอความช่วยเหลือ
หลังจากนั้นผีหายไปแล้วณตอนนี้พระเบฟยังไม่รู้เลยว่า
เสียงที่ได้ยินเรียกอะเป็นคนบาดเจ็บจริงนั่นแหละมา
ขอความช่วยเหลือนะคะอ่าคุณผู้ชมลองฟังเสียงพระท่านเล่าดูค่ะ
เจ้านี่เนาะแกเล่าว่า ตู้ดอมตู้ดอมแต่คืนนี่ผีมาหาตู้ลุงเขาก็ผีอะไรยัง
ผีละออนปะใจ เขาก็เลยสวดมนต์ไล่เปิ้นเอแล้วก็ออกไปเลยเอ
อืมคือพระดอมเนี่ยอันนี้คือท่านพระดอม
พระดอมท่านว่าเนี่ยคือพระเบฟคนที่ไปไปเจอกับ
กับพี่ผู้ชายคนที่ประสบเหตุอะเขาก็มาเล่าคือพระเบฟ
เล่าให้พัดดอมฟังนี่นี่เมื่อคืนนะ
เจอผีค่ะก็สวดไล่ไปเลยค่ะแต่ก็ต้องเข้าใจนะ
ว่าพระเบฟท่านค่อนข้างชะลาแล้ว
นะคะแล้วก็มีอาการอาภาษณ์ด้วยนะอ่าทีนี้ทางด้านของนายวิชัย
อุ่นตาผู้ใหญ่บ้านบ้านวังวนบอกว่าอู้ถนนสายเนี้ยนะมันทำ
เลียบมาตามเขตที่ดินที่ชาวบ้านเขาเวรคืนให้หลวงไป
มันก็เลยเป็นรูปโค้งตัวเอสเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ปอดูดิ
เป็นตัวโค้งตัวเอสอย่างที่เห็นน่ะคนนอกพื้นที่เอาจริง
คุณพี่ผู้ใหญ่บ้านนะอภิชัยบอกเลยว่า
คนนอกพื้นที่บอกเลยมาตรงเนี้ยถ้าคุณไม่รู้เส้นทาง
เกิดอุบัติเหตุแน่ จริงๆอบตเคยมาติดตั้งไฟสัญญาณกระพริบ อ่า
เพื่อบอกเตือนเอาไว้แล้วนะแต่ทำไมรู้ไหม ค่ะ
มันมีไอ้พวกมือไม่ดีอะหัวขโมยลักไปทั้งเสาเลย
สุดท้ายเอาล้อรถเก่ามาตั้งไว้นะคะเพื่อลดความรุนแรงของอุบัติเหตุ
ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเนี่ยยางรถเก่าๆแบบนี้
ที่เอามาตั้งนี่ก็แสดงว่ามันเกิดบ่อยนี่แหละ
เขาเลยเอามาตั้งป้องกันไว้ก่อนนะคะ